เขาชื่อว่าบอมหลบมุมเป็นหัวหน้าแก๊งโบโบ
ถ้าคุณผู้ชมจำได้ชื่อแก๊งโบโบ้เนี่ยไม่เคยไม่ได้ออกข่าวครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะ
ถูกต้องมันเคยมีมาก่อนหน้านี้แล้วมันดังมากถูกต้องฮะ
สิ่งที่ต้องติดตามแล้วตำรวจเข้าไปตามจับกลุ่มเพราะว่า
มีลักษณะไปมีเพศสัมพันธ์กับสุนัขนะคุณผู้ชม
ก็เลยมีการรวบรวมหลักฐานและเข้าไปจับกลุ่ม
ภาพล่าสุดที่ถูกเปิดเผยออกมาคือภาพของคนที่ชื่อว่าบอมหลบมุมนี่แหละ

แล้วก็ให้สุนัขมาเลียที่อวัยวะเพศของเขา

แล้วก็เหมือนกับว่ามีการตั้งกลุ่มไลน์เฉพาะ

และอีกหลายคลิปที่มีเพศสัมพันธ์กับสุนัข

คนที่สนใจต้องเสียเงินเข้าไปสมัคร

จะมีการส่งคลิปเหล่านี้เอาไปให้คนในกลุ่มได้ดูกัน
ล่าสุดตามจับได้เขาบอกว่าเขาจนตรอกคุณผู้ชม
เขาเคยเปิดร้านขายส้มตำแต่มันขายไม่ได้
ต้องทำวิธีการแบบนี้เพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัวนะครับ
พนักงานสอบสวนสพสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ของกรมประสุทธิ์
ที่บ้านพักหลังกรมประสุทธิ์นะฮะ
ก็เป็นด่านกักกันสัตว์จังหวัดเชียงใหม่
เขานำหลักฐานก็เป็นคลิปเป็นภาพทั้งหมดทั้งมวล

เข้าไปแจ้งความข้อหารทารุณกรรมสัตว์นะครับ

เป็นหัวหน้าสายตั้งกลุ่มไลน์เปิดรับสมาชิก
เก็บเงินสมาชิกใครสมัครอ้าวเสียเงินไปคนละสองร้อยโอนเข้าไป
เพื่อเข้าไปดูคลิปที่สมาชิกมีเพศสัมพันธ์กับสุนัข
โดยมีสุนัขให้เลือกประมาณสิบตัวคุณผู้ชมนะฮะ
เปิดร้านขายสุราอยู่ในพื้นที่อำเภอสรรกำแพง
ก็มีการนัดสมาชิกให้ไปมีเพศสัมพันธ์กันกับสุนัขที่ร้านเป็นประจำด้วยครับ
และที่ผ่านมาก็ทำทีเป็นคนใจดี
รับสุนัขจรจัดที่ไม่มีคนเลี้ยงเอาไปดูแล
พอโตมาก็จะเปิดให้สมาชิกไปมีเพศสัมพันธ์กับสุนัขที่ตัวเองรับไปเลี้ยงด้วยนะครับ
ขณะที่เจ้าตัวอ้างคลิปที่เห็นเนี่ยเอามาจากทวิตเตอร์
ไม่ได้ชวนคนอื่นมาทำกระทำชำราวสุนัขที่ร้านของเขานะฮะ
ไปฟังเสียงของบอมหลบมุมกันหน่อยนะครับ
คือทวิตมันก็เหมือนว่าเรากดเข้าไป ในทวิตเตอร์มันก็มีอย่างเงี้ยเราก็ดึงออกมาให้เขาดูอย่างเงี้ยครับ ใครที่ต้องการที่จะดู ก็เสียตังค์ ใช่ ก็เสียตังค์เพราะว่าผมเป็นคนหาคลิปมาให้เขาเพราะว่าบางทีเขา ก็คือบางทีเขาไม่มีเวลาที่ไปหาดู

ก็บางทีก็ร้อยสองร้อยบัตรเติมเงินไง

อีกครั้งเขาบอกว่าเขาไปหาคลิปมาจากทวิตเตอร์
แล้วเอาคลิปไปโพสต์ในกลุ่มไลน์ที่มีสมาชิกอยู่
ใครจะเข้าไปก็ต้องซื้อบัตรเติมเงินคนละร้อยสองร้อยเข้าไป

ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกปิยพันธ์พัทรพงศิลป
บอกว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจดำเนินคดีอยู่นะฮะ
ดำเนินคดีกับบอมหลบมุมในความผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์
นำภาพลามกอนาจารย์เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ส่วนพระราชมัญญัติป้องกันการทารุณกรรมสัตว์กำลังขยายผล
เพราะว่าคลิปที่ได้มาเนี่ยเห็นหน้าผู้ที่กระทำไม่ชัด
แต่บางคนเขาไปตรวจสอบเรื่องของรอยสักซึ่งมันคล้ายกันนะฮะ
เพราะว่ามีการแชร์มีสมาชิกในกลุ่มนี้เป็นร้อยคนทีเดียว